ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะใภ้นายก โอ้ย
แบบไม่ต้องเกรงใจชุดและมงกุฎไปเลย
แต่บอกเลยว่าไม่ได้ฝันว่าเป็นสะพ้ายนายก
เขาฝันเห็นงูเขียวเต็มตัวเลย
ไม่ใช่ใครที่ไหนลูกทุ่งสาวน้องธัญญาอาสยา

น้องธัญญาเขาโพสต์เล่าเอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่า
ฝันเห็นงูเขียวตัวเล็กก็มี

รายล้อมเต็มไปหมดเลยมาเลื้อยอยู่

ความฝันคือหนูไม่กลัวงูเลย เอาเหรอ

อีหล่าฝันแบบนี้คือฝันดีแท้

ไม่ใช่กูนี่กูเกิ้ล
หลายคนก็บอกว่าลองเสิร์ชดูแล้วเจอเลขมงคลขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเลข
สามสอง เลขเจ็ด สอง เลขหนึ่ง สี่เลขห้าหกหรือว่าหกห้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสาม สองไทยรัฐเลยอะ อืม จ้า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
ไป ไปเตอร์ไปแอล ไปเตอร์ไปแอล จังหวัด เชียงใหม่ อะ แอลจังหวัดเชียงไฮ้
ขึ้นเหนือ เจียงใหม่เจ้าจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอวเจียงใหม่นะเจ้า ตามปี้ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ โอ้โห แต่ละคนสวยกันทุกคน เชียงไฮ้หรือเชียงใหม่
พี่หลินนุสราพี่อุ้ยสุธิตาพี่จุ๊บแจงพี่มนต์พัฒน์ตั้งใจเดินทางจากกรุงเทพ
ไปร่วมพิธีมงคลกันที่วัดพระบาปปางแฟนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือวัดนี้เขาบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่บนดอยสะเก็ดเลยนะเดินทางไปครั้งนี้ก็เพื่อทำบุญ
แล้วก็ร่วมพิธีเสกน้ำมนต์แช่พระปกโพ หลวงพ่อกวยค่ะ
ซึ่งทางวัดเนี่ยได้จัดทำพิธีใหญ่แบบล้านนาอันเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคลหลวงพ่อกลวย
และพระเครื่องดังหลวงพ่อกลวยที่แต่ละองค์คุณผู้ชมฟังดีนะ
มีมูลค่ารวมกันมากกว่ายี่สิบล้านบาท
คือนำมาทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์นะคะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลใช่ค่ะพี่แจ๊คยี่สิบล้านไม่เกินจริง
แคล้วคลาดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากตัว
และจะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็แซวพี่นะว่าเออไปขนาดนี้แล้วเนี่ย
ได้ตัวเลขมงคลอะไรติดไม้ติดมือบ้างไหม
พี่บอกโอ๊ยอย่างนี้ก็ไปส่องขันน้ำมนต์กันเอาเองละกัน
แต่คือถ้าเรามองจากมุมนี้นะคะคุณผู้ชม
มองไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่หรอกนะคะ
งวดต่อไปไม่รู้ว่าใครจะเป็นเศรษฐีนะพี่แจ๊คนะ
ใช่ค่ะไปกันต่อที่นครปฐม

ตึงตึงมีเรื่องแล้ว

พี่อ่างเถิดเทิงคุณผู้ชมค่ะศิลปินตลกชื่อดัง

ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
พูดแบบนี้ปุ๊บไม่ได้ได้เรื่องได้ราวเลยนะ
ฉันทำไม่เหมือนทำไม่เหมือนแต่ว่าพี่แกเนี่ยเห็นแล้วฮาทุกทีเลย
ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะไปทำบุญถวายสังขทาน
ไปกับไปถวายสังขทานหลวงพ่อแป๊ะ

อยู่มาได้ขนาดว่าไปมีเรื่องมีเรื่องมีราวนะ
ตึกมีเรื่องแล้วไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเขา

ถูกต้องค่ะวันดีแบบนี้หลวงพ่อแป๊ะก็ทำพิธีให้ชุดใหญ่เลยให้กับพี่อ่างเนาะ
เสริมสิริมงคลทำพิธีสาวน้ำตาเทียนจากหยดน้ำตาเทียน
ลากมาเป็นเส้นยาวนั่นที่หลวงพ่อกำลังยกนั่นคือน้ำตาเทียนนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ให้วัตถุมงคลไว้ปกป้องคุ้มครองภัยก่อนที่พี่อ่างจะกลับด้วยค่ะ
พี่อ่างก็นำเครื่องบูชาแล้วก็พวงมาลัยสีแดงนะคะ
ไปจุดทูบบูชาองค์ท้าเวสุวรรณแล้วก็นำทูบมงคลที่จุดที่กระถางอะ
เลขมันขึ้นมา ดูดูดู ขึ้นมาเจ็ดสามเจ็ดคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็พากันถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะเอออาจจะเป็นโชคดีมีชัยก็ได้นะ